นะครับสำหรับการค้าส่งค้าปลีกนี่ใหญ่ที่สุดในย่านทวีวัฒนาเลยนะครับร้านค้านี่มีให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของสดผักผลไม้อาหารปรุงสุกอีกทั้งนะครับการตกแต่งตลาดนะครับเป็นล็อกเป็นช่องเป็นแนวระเบียบเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอ้านผมบอกต้องมาตลาดแห่งนี้ไม่เคยเงียบเหงาเลยครับ พี่สวัสดีครับ เขาบอกกันว่าพี่สุเนี่ยอยู่ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยจริงไหมฮะ แล้วพอพอ สวัสดีค่ะ จริงค่ะ

ก็อยากให้ร่วมมือกันนะคะช่วยเหลือ ทุกอาชีพ
โดยเฉพาะแม่ค้าเนี่ยค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้ลำบากมากเลย

พ่อค้าแม่ค้าคุยกันปรับทุกข์กันไหม?

พอเห็นหน้ากันบางครั้งก็ไม่ต้องพูดแล้ว

ส่งกำลังใจวันนี้มาให้กำลังใจถึงที่เลย

ก็โอ้โหบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้า
แม้ว่าตอนทำงานจะเหนื่อยล้าบ้าง
แต่พอทำงานเสร็จแล้วนะครับแม่ก็มีการพูดคุยทักทายหยอกล้อกันนะครับ
ถามสารทุกข์สุขดิบกันมันก็มีนะไอ้วันที่ไม่ได้อะขายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำไรหรือได้น้อยเนี่ยนะครับแต่ก็ยังมีแรงสู้แต่ผมก็ขอเป็นกำลังใจนะยังไงเนี่ยหนทางสู่ความสำเร็จ
ไม่ไกลเกินฝันแน่นอนครับพ่อค้าแม่ค้าครับ

เหนื่อยต้องดับร้อนด้วยน้ำแตงโมน้ำผลไม้สักหน่อย
อย่าลืมนะครับเข้าพรรษาปีนี้สสส.
เชิญชวนมางดเหล้าเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยกัน
เลิกเล่าโทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม เดี๋ยวไปหาดอมกับน้ำแข็งกันครับ